ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มรีดง่ายหอมสดชื่นติดทนยาวนานช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
สวัสดี ครับ สวัสดีครับผม ข่าว ใส่ ไข่ ข่าว ใส่ ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ อื้อหือ ครับผม อ่าฮะกลับมาเจอกันนะฮะ อ้าวโอเค เป็นไง ไม่ คุณหนุ่มคุณผอมลงหรือเปล่า
ไม่ผอมนะผอมเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะก็อาจจะแบบนิดนึง อืม อืม
ไปนิดนึง แม่มีคนโทรมาว่าออกพรรษาแล้ว คุณมดดำจะกลับมาหรือยังคะความแบบ
เขากลับมาแล้วนะกลับมาสักพักแล้วเขากลับมาสักพักแล้ว ไม่ต้องแต่เราต้องมีสติหนุ่ม
ไม่หลายนี้คนทวงไงออกพรรษานะวันนี้ คุณเป็นลูกศิษย์พระยันตระหรือเปล่า
พระยันตระกลับมาวันนี้คือยังไง พระยันตระวันนี้จริงๆมีคนไปกราบไปไหว้พระยันตระ วันนี้เห็นพี่หนุ่มสัมภาษณ์โอ้โหอย่าง
เป็นพระไปกราบพระยันตะซึ่งแสดงว่าจะต้องมีลูกศิษย์ลูกหาต้องแบบว่าพระเขายังนับถือพระยันตระกันอยู่เยอะ
ใช่ลูกศิษย์เยอะลูกศิษย์เขาเยอะลูกศิษย์ท่านเยอะ ครับผม ที่จริงคดีของพระยันตะนี้ตั้งแต่เราเด็กๆแล้วเนาะ อ่าใช่
น่าจะอย่างนั้นนะ วัยรุ่นช่วงวัยรุ่น ไม่หรอก โตแล้วแหละ วัยรุ่นวัยรุ่นช่วง วัยรุ่น ช่วงวัยรุ่น จริงๆมดดำน่าจะเด็กอะ จริงพยันตะฉันยังเด็ก
เพราะฉันจำได้ว่าพระยันตระเนี่ยเป็นพระที่แบบว่ามีข่าวเกี่ยวกับศรีกาแล้วก็ย้ายไปอยู่อเมริกา
ลูกศิษย์ลูกหาหลายคนก็ยังตามไปที่อเมริกาอยู่
วันนี้พระพระยันตะเขายังยืนยันว่าเขาเป็นพระอยู่ใช่ไหมที่วันนี้คุณสัมภาษณ์
ใช่เขาบอกท่านท่านบอกท่านยังเป็นพระอยู่เขาบอกยังเป็นพระอยู่
ก็คือผมก็ถามบอกให้ผมต้องบอกว่าสวัสดีหรือว่า

นี่อันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์สักนิดมีเสียงไหมฮะ
ถึงบ้านเกิดเมืองนอน แผ่นดินที่เกิด
ก็คิดถึงประชาชนญาติโยมทุกๆคน
ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มาเยี่ยมคณะศิษย์
ที่ยังอยู่กันอยู่หลายรูปหลายองค์สำนักต่างๆ
ไม่ทิ้งถ้ำไฟถ้ำอยู่
ไม่ได้ว่าเขาจะต้องมากราบไหว้บูชาอาตมา
และอาตมาจะภาคภูมิใจไม่เคยคิดเลย

ดีใจตรงที่ว่าพอใจตรงที่เห็นทุกคนยังไม่ทิ้งธรรมะ
๒๕๓๗โมส
ใช่ไหมเรายังเด็กสองห้าสามเจ็ดจะเป็นดารายัง อุ้ย โอ้สองห้าสามเจ็ด
ปีนี้มันหกเป็นสามสิบปีที่แล้วอะ
ไม่แต่ตอนนั้นคือเรื่องของของพระยันตระเนี่ยดังมากนะ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยคนก็เหมือนแบบอ่าพอหลังจากที่ได้มีการแบบว่าทาง
ทางเหมือนกับให้แบบศึกอะ

ก็เหมือนกับหลังจากนั้นหมดก็หมดคดีความหมดอายุหมดอายุความ

จนกระทั่งคือกลับมาก็มาเยี่ยมสานุสิต

เขาบอกเป็นยังเป็นผู้ทรงศีลอยู่
แต่เขาก็ไปเปิดสำนักปฏิบัติธรรมอยู่ที่อเมริกานะ

ก็เยอะเลยนะพระเองก็ไปไปกราบไหว้นะ
พระก็กราบไหว้ทางทางทางท่านยันตระด้วยเหมือนกัน
เรื่องนี้ทางสำนักพุทธเองก็ไม่ค่อยพอใจนะฮะ ก็เดี๋ยวคงจะต้องมีการตามไป ฮะ อืม
วันนี้ก็ถามท่านบอกท่านรู้สึกยังไงกับเรื่องของหลายๆคนที่ถามว่ารู้สึกกับคำว่าสายเขียว

ใช่แล้วก็ถามว่าแล้วใครเป็นคนที่ตัดชุดออกแบบให้ท่านบอกท่านคิดเอง

ก็คืออาจจะเป็นรัฐธิใหม่ก็เป็นไปได้ถูกต้องไหมล่ะ

คือรัฐธิมีรากไม้นะถ้าสมมุติจริงแล้ววันนี้ใน จีวอนยังมีคนละสีเลยถูกต้องไหม
จีวรพระมีกะแดงมีสีลาดสีแดง

แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาไปตามท่านเหรอพี่หนุ่ม

มีพระกราบมีแม่ชีกราบ
วันนี้ติไทยรัฐก็ไปนะ นิติไทยรัฐไปแล้วไปสัมภาษณ์แล้วอืม
ซึ่งถ้าสมมุติจริงแล้วถ้าไปที่พุทธคยาอย่างนี้
ที่จะไม่ใช่มีเฉพาะพระเหมือนบ้านเรานะ
จะมีพระแบบหลายนี่เขาใช้วิธีกายใช่ไหม

เขาจะมีวัดแต่ละประเทศอยู่รอบเหมือนกัน
แล้วแต่ใครจะมาเอาที่ดินสร้างวัด
จริงวันนี้ผมก็ต้องเดินทางไปที่สะแก้วนะ

แล้วผมติดรายการข่าวใส่ไข่นี่แหละ

คือเอาตรงนะคือคือลาเข้ามาบ่อยไงอ่าฮะ

คือเหมือนกับเราไปงานนู้นแล้วทิ้งงานนี้อะไรอย่างเงี้ย

เดือนหน้าฉันลาสองวันเธออย่าไปไหนนะ

นะครับคุณผู้ชมครับ หมอเสงเสียชีวิตแล้ว เฮ้ย ลุงหมอเสงเสียชีวิตแล้ว
เขาไปออกรายการคุณน่าจะเป็นที่รายการคุณ
เขายังสดชื่น ก็คือเจ้าของ ฝีเมื่อไหร่พี่หนุ่มครับ วันนี้ คือลุงหมอน่ะ
ก็คืออยู่โรงพยาบาล ทุกอย่าง อ่า หมอเสงนะเอารูปหมอเสงขึ้นหน่อย
มีไหมฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็คือขออนุญาตแจ้งว่าหมอเสงเสียชีวิต
บางคนถามว่าทุกวันนี้เสียชีวิตปุ๊บก็จะถามว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
คุณหมอเสงได้เสียชีวิตลงด้วยโรคปัจจุบันไตวายเฉียบพันธุ์นะฮะ
ด้วยวัย แปดสิบสาม ปีเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเนี่ยนะฮะ
ที่โรงพยาบาลบำรุงราชกรุงเทพมหานครก็เดี๋ยวจะมีพิธีรดน้ำศพ
แล้วก็บำเพ็ญกุศลในวันเสาร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมที่วัดเสมียนนาลีวิภาวดี
ใช่คนแรกแรกเรื่องสมุนไพรไว้ใจผม เรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสงเนี่ยนะ
อ่าก็แกแกเป็นคนน่ารักนะนิสัยดี
แล้วก็เวลาใครก็ตามแต่ที่เวลาขึ้นรายการผมหรือมดดำหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปหาแกแรกๆก็มันไม่มีสปอนเซอร์อะ แกซื้อนะแกช่วย อ่า อ่า ครับ
อย่างตัวมะดำเองแบบว่าเป็นเอาถ้านับจริงเป็นหลาน
ดูแกเป็นคนใจดูแกเป็นคนใจดีพี่หนุ่ม
ปู่มดดำกับทางพ่อหมอเสงเนี่ยสนิทกัน
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันอยู่บ้านติดกันที่ฉะเชิงเซาที่
ก็เลยแม้กระทั่งมาอยู่กรุงเทพเห็นไหมบ้านก็ต้องติดกันอย่างนี้ บ้านมาดามอยู่นี่ก็ต้องเป็น อ่าใช่ใช่เพราะพี่
แหละ คือผมจำได้เลยผมไปไปต่างประเทศกับมดดำอะ เวลามดดำซื้อของก็จะซื้อไปให้เมียหมอเสงกับหมอเสงเนี่ย เยอะมากผมจะซื้อทำไม ซื้อฝากนะ
มดดำซื้อซื้อของดีดี เออเหมือนญาติผู้ใหญ่ไปแล้ว เหมือนญาติผู้ใหญ่ไปแล้วอะ
เหมือนแบบเป็นพ่อเป็นแม่แล้วแบบว่าเวลาที่แบบว่าเหมือนจะขึ้นรายการขึ้นอะไรอย่างนี้ก็จะไปเอาเงินจากเขาเนี่ยแหละ

ก็จะช่วยเวลาที่แบบใครแบบเหมือนขึ้นรายการใหม่

เพื่อนมดดำทุกคนไปเอาเงินจากแกขึ้นรายการ
คือบางทีอะการขึ้นรายการใหม่มันก็ต้องมีสปอนเซอร์มา ถูกต้อง
แล้วแบบแรกส่วนใหญ่ว่ารายการขึ้นมาสปอนเซอร์มันจะหายาก
เขาก็จะเหมือนกับว่าเฮ้ยรายการอะไรวะขึ้นมาใหม่ไม่มีใครอยากซื้อ

บอกหมอเสงช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม
แกก็โอเคแกก็แบบได้สิหนุ่มไม่มีปัญหาเลย
แล้วก็น่ารักมาก แปดสิบสามปีซึ่งไม่ได้มีไม่ได้เป็นโรคอะไรเลย
คือทุกอย่างแข็งแรงปกติแล้วแกรู้สึกเหนื่อย

ที่แกได้ออกมาพูดจริงแล้ว
ผมแล้วก็เพราะว่าออกของคุณหนุ่มก่อนถูกต้องไหมล่ะ

ก็มา ธุรกิจก็ยังดำเนินต่อไปใช่ไหมคุณ

ลูกชายหล่อมากนะ อืม ลูกชายลูกชายลูกสิบสามคนอะ ลูกสิบสามคนอะ
ครับ นะฮะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวหมอเสงด้วยนะครับ
ครับคืออย่างนี้เมื่อกี้นี้มีคนถามเข้ามาบอกพี่หนุ่มอย่างถ้าพระยันตระ
เมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะเป็นพระที่อยู่เมืองนอกแล้วเขาอยู่นิกายอื่น
เนี่ยสำนักพุทธไทยไปทำอะไรได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือสำนักพุทธทำอะไรเขาไม่ได้
ทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะหนึ่งคดีความเขาหมดไปแล้ว ถูกไหมฮะ อ่าฮะ
หมดอายุความไปแล้วเขาบินกลับมาก็เป็นสิทธิ์ของเขา
เขาจะแต่งชุดเขียวชุดอะไรก็เขาก็บอกว่าเขาเป็นพระอย่างนี้
ถูกไหมฮะอืมเขาแค่บอกเขายังอยู่เหมือนกับตัวเขาบอกบอกได้
แต่เขาก็ส่วนคนไทยนับถือหรือไม่นับถือแต่ที่สำนักพุทธเขาฮึ่มอยู่
เนี่ยคือพระสงฆ์พระสงฆ์เนี่ยไปกราบ จะเล่นพระสงฆ์ จะเล่นพระสงฆ์
คือพระสงฆ์เนี่ยไปกราบได้ยังไง เห็นมีแม่ชีด้วยใช่ไหมพี่หนุ่ม
เพราะถือว่าท่านยันตระเนี่ยเป็นเป็นคาราวาสไปแล้วไง
ผมมีแต่คารวาสเนี่ยต้องไหว้พระ
ไม่ใช่พระไปไหว้คารวาส ถูกต้อง
เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่ถูกต้องอืมอ่า
เรื่องนี้ไปถึงรัฐมนตรีเลยนะฮะ เป็นเป็นประเด็นแบบเป็นประเด็นนี้
นี่คือรูปนี้แหละที่คนเขาบอกว่าเป็นประเด็นคือรูปนี้
เพราะว่าอ้าวทำไมพระไปไหว้คารวาสได้ยังไง
แต่ความจริงแล้วก็มีเยอะนะพี่หนุ่มที่พระไหว้คารวะ
แต่พอไปอยู่อเมริกาหน้าก็เหมือนฝรั่งไหมเนาะ

ลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะมากจริงปี๓๗

ไม่แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งแบบผมก็ยอมใจนะ
คือวันนี้ผมก็ยอมรับนะตอนที่ผมสัมภาษณ์เนี่ย
ผมก็ลองกวนดูแหละ

ผมก็ลองกวนดูแหละเอาพูดตรงผมถามผมก็ถามคำถามแบบ
กวนส้นเท้าล่ะพูดตรงๆอันนี้ผมก็ยอมรับนะ

สติเหรอ นิ่งมาก เออว่าตัวท่านเองเนี่ย
ตัวท่านเองเนี่ยถ้าเกิดว่าที่บอกว่าเป็นพระนี้อะไรอย่างเงี้

ผมก็เลยลองแยงดูลองแซะดูอย่างเงี้ย
นิ่งอะ ก็นิ่งนะ นิ่งแล้วก็ มีมีคำสอนมาตลอด
เออก็ นิ่งนะ เออก็ก็ก็ก็อันนี้ก็คืออ่า ฮะ ผมดูอยู่
แล้วที่สำคัญคือถ้าผมอยากสัมภาษณ์มาเลย

อะไรอย่างเงี้ย อ่าฮะท่านบอกมาเจอได้เลยไม่มีปัญหา
ขอให้มาคุยกันตรงเลยว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็เป็นข่าวที่คนพูดถึงพระยันตระไม่ใช่พระยันตระใช่ไหมเขาต้องเรียกว่านี่ เป็น
เขาเรียกท่านยันตระ อืมแต่ว่าในมุมของท่านก็ยังบอกว่าเป็น ท่านยันตระ
เป็นพระอยู่เป็นพระอยู่ยังอยู่ใน
สมณเพศอยู่อย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่คือใช้คำว่าอะไรนะเหมือน เป็นผู้ทรงศีล เขาจะบอกเป็นผู้ทรงศีล ผู้ทรงศีล ไม่แองจี้แต่ถ้าสมมติอย่างเงี้ย

อยุ่งแห่งอย่างนี้อย่างของพระมาพเขาก็จะมีหน้างเขาเป็นมหายาน
เลี้ยงของเด็กคนหนึ่งอายุแปดขวบ คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นประมาณ
เมื่อวานนี้นี่นะฮะ คือพฤติกรรมของวิรัตเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะ ชั่ว
ช้าสามานมากนะครับคือ มาได้กับทางแม่ของเด็ก นะฮะคือแม่เด็กเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยนะฮะก็คือฝากหลานเนี่ยคือทางเด็กชายคนนี้
วัยแปดขวบกับลูกสาวอีกคนนึงเนี่ยนะฮะให้กับทางยายกับน้าชายเนี่ย
ไว้โอเควันดีคืนดีเนี่ยทางยายกับทางน้าชายก็เห็นว่าเออ
แม่อยากจะเอาตัวหลานไปอยู่ด้วย ก็เห็นว่าปิดเทอมก็เลยบอกโอเคก็ อืม
ไปอยู่กับแม่เขาอะไรอย่างเงี้ย เออปรากฏพอหลานชายไปอยู่ ปล่อยไปอยู่กับแม่
ด้วยนั่นแหละฮะคือหลานก็โทรกลับมาบอกว่าหนูไม่อยากอยู่ที่นี่
เลย อยากกลับไปอยู่กับยายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกเหตุทำไมอะ
ผลนั่นคืออะไรนะ สุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีประเด็น อ่าฮะ
ออกมาก็คือตัวของเด็กชายคนนี้วัยแปดขวบเนี่ยเสีย
ชีวิต ครับ นะครับ ก็มีการไปสอบถามนะฮะไปสืบหากันเนี่ย
ครับคือปรากฏว่าเด็กชายคนนี้ถูกทรมานทรกรรมจากพ่อ
เลี้ยงคือนายวิรัติคนนี้เนี่ยแหละครับโอ้โหนี่รัดเข้าเนื้อ
คือวิธีการของเขาเนี่ยคือตีแล้วก็จับน้องเนี่ยนะ
ใช้เอาเคเบิ้ลไทยคือเหมือนกับไอ้สายรัดพลาสติกเนี่ย
นะฮะรัดมือแล้วไปผูกไว้กับขื่อโอ้โหเนี่ย
ไว้อย่างเงี้ยฮะเนี่ยเนี่ยอะเป็นเนี่ยผูกไว้อย่างเงี้ยเนี่ยอะ
แบบนี้นะแล้วก็ผูกไว้อย่างงี้ ผูกไว้อย่างงี้ แล้ว ห้อยไว้ห้อยไว้ เหมือน
ในหนังอะ เหมือนในหนังแล้วตี ตีตีนะฮะตีจนเด็ก
มันเนี่ยคือแบบยืนอยู่เนี่ยมันก็มันก็หลับอะ สลบอะ
คือคือผมตอบไม่ได้สลบแต่ว่าเด็กมันหลับอะหรือมันเพลียหรือมันก็
ไม่รู้มันมันหลับไปอะอืมพอตีเสร็จเด็กมันซุดไง
พอเด็กมันซุดปุ๊บเนี่ยไอ้เคเบิ้ลทัมันก็รัดเข้ามือปึ๊ก

ถูกไงมันกินเนื้อน้องไงเนื้อกินเนื้อไงแล้วมัน
แผลบางแห่งเนี่ยมันตีซะแตกเลย แต่ที่มันเลวทราม โอ้โห
หลับอยู่อย่างเงี้คือหลับในท่ายืนนะแปดขวบไอ้ไอ้พ่อเลี้ยงชั่ว
คนนี้มันก็ไปหลับ มันตื่นขึ้นมา เออมันตื่นขึ้นมา แล้วมันก็ ไปนอนก่อน
เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เห็นว่าเด็กหลับมันก็ไปเรียกเด็กตื่นขึ้นมา
แล้วมันก็ให้ฉี่ฉี่ใส่กับใส่ใส่ขวดแล้วมันก็ให้เด็กในกินฉี่
โอ้โห แล้วมันก็เตะเด็กแล้วมันก็เตะเตะเตะจนกระทั่งเด็กหลับน็อกไปเลยคราวนี้
จิตใจทำด้วย ก็เลยปลดเชือกลงมาเรียกก็ไม่ตื่นก็เลยไปเรียกแม่เด็ก
ซึ่งแม่เด็กนอนอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่ง แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาล อ่าฮะ ฮะ พี่เดี๋ยวก่อนอืม
เนี่ยนะฮะ เชิญฮะ ขอถามหน่อยได้ไหม แม่เขาไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
ก็นี่คือประเด็นที่น่าสงสัย ก็นี่ไงกำลังจะถามว่าเฮ้ยลูกโดนตีขนาดนั้น
แม่อยู่ที่บ้านเดียวกันไม่จะไม่รู้เรื่อง พอพาไปส่งที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าเด็กน่ะเสียชีวิตแล้วพอเด็กเสียชีวิตปุ๊บเนี่ย
ไอ้วิรัตคนนี้มันก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป เออเขาก็ตามจับกัน โอเค
ทีนี้ปรากฏว่าเขาก็ไปจับเอาเอาตัวแม่มา แม่ก็บอกยอมรับนะ
บอกว่าทั้งหมดเนี่ยนะนี่เห็นไหมร่างกายมีรอยบอบช้ำ
ข้อมือถูกรัดจนเขียวช้ำแขนซ้ายมีบาดแผลข้อมือขวามีบาดแผล
นะฮะหลังมีรอยถูกฟาดเนี่ยนะฮะอายุแค่แปดขวบเท่านั้นเอง โอ้โห
แล้วตัวแม่เองเนี่ยบอกว่า ไม่โทษใคร เออ แล้วก็ไม่ครั้งแรกบอก ฮะ เอ้า
แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องนะแม่ไม่เห็นแม่ไม่รู้เรื่อง
เพราะแม่อยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ยอ่าสักพักหนึ่งพอนักข่าวไปถาม
บอกว่าแม่เนี่ยไม่โทษใครอ่าฮะเพราะแม่เองเนี่ยก็เอ่อ
เหมือนกับว่าไม่กล้าไปห้ามเพราะถ้าไปห้ามเดี๋ยวลูกจะถูกตีมากกว่านั้น
ไม่โทษใครไม่กล่าวหาใครเป็นความผิดของตัวเอง ไม่ได้
น้าน้าชายเด็กนี่โกรธมากนะครับเพราะน้าเนี่ยแม่เลยอะเพราะน้าเนี่ยเป็นคน
เลี้ยงเด็กคนนี้มาอ่าฮะเขาก็มาอารวาสทางพี่สาวเขาเลย
คือแม่ของเด็กเนี่ยบอกเฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงทำไมไม่ห้ามไอ้วิรัต
แล้วน้านี่ทำงานเป็นช่างสีพ่นสีอยู่กับวิรัตด้วย อ๋อเหรอ
แล้วน้าเนี่ยก็รู้มาตลอดว่าไอ้วิรัตเนี่ยอยู่เวลาอยู่ที่ทำงานเนี่ย
เป็นคนเหมือนกับเออเป็นคนดีเป็นคนดีแต่พอกลับบ้านเป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้ว แม่เนี่ยบอกว่า ไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้เมานะที่ตี
อืมแต่ตำรวจบอกเขาดื่มเหล้าอ่าฮะไอ้วิรัติเนี่ยสารภาพเองนะอ่า
เนี่ยนะฮะคือปรากฏว่าน้าเนี่ยก็ไม่ยอม
ก็เลยแบบพยายามจะเอาเรื่องแม่แล้วพอวันที่เขาพาพาไปทำแผน
น้านี่เข้าไปกระชากคอนะฮะกระชากคอไม่รู้ทิ่มได้ป่ะ
จริงน่าจะเปิดสักทีสองที เออนี่ผมบอกเลยน่าจะเปิดแม่ง อืม
ทีสองที อ่า เนี่ยนะครับแล้วยายก็ไป อ่า นะฮะเห็นอ่า
ยายก็ไปยายก็ไปถึงเสร็จยายก็แบบอยากจะไปดูว่าทำไม
มันใจร้ายกับหลานเขาแบบนั้นเนี่ยนะฮะแล้วสีหน้ามันเรียบเฉย
นักข่าวขอสัมภาษณ์มันก็ไม่พูดอ่าเนี่ยฮะ เขาบอกไปที่บ้านมาตอนทำแผนนะ
เดินออกมานี่โดนใส่หนัก โดนดิโดนดิโดนโดนแต่ว่าตำรวจก็กันไง
ตำรวจก็กันเข้าไปเนี่ยนี่ฮะกันเข้าบ้านไปแล้วก็เอารถเนี่ยไปจอดเทียบ
ขวางประตูแล้วก็เอามันขึ้นอีกทีหนึ่ง อืม เนี่ยเนี่ย แม่ผมอยากอยู่ตรงจุดนี้มากเลย
ใจร้ายอะไม่พี่หนุ่มแม่น่ะแม่ นี่ถ้าผมอยู่ตรงนี้มันต้องโดนผมสักทีสองทีผมบอก
น่ะก็ใกล้ๆกันหมดเลย ใกล้มายูเลย ดูยายสิ สงสารมากคือโอ้โหล้มทั้งยืนอะ
ไม่คำถามคือแม่ไม่รู้จริงเหรอ ก็นั่นไง
แม่จะเห็นลูกตัวเองโดนตีโดนทรมานได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันผูกไว้ทั้งคืนนะพี่หนุ่ม
ใช่ แม่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์มดเขาก็กลัวโดนเหมือนกัน มันผูกไว้จนเช้า
เขากลัวโดน ใช่เขาบอกเขาบอกเขากลัวคือเขาไม่ได้กลัวโดนผัวตีนะ
เขาเขาอ้างว่าเขากลัวว่า ลูกจะโดนหนักกว่านั้นแต่มันสามารถมีมีการห้ามได้เยอะมากไง ลูกจะโดน
เฮ้ยมึงทำกูโทรแจ้งตำรวจนะโทรบอกตำรวจ

แต่คำพูดหนึ่งที่แม่ไม่ควรพูดนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าแม่นะ
แต่ผมรู้สึกผมตั้งแต่ผมเก็บกฎมาตั้งแต่กลางวันที่ผมอ่านไปแล้ว ครับ
ผมบอกนะสิ่งที่แม่ไม่ควรพูดคือแม่ไม่ควรจะพูดว่า

คือผัวใหม่แม่ทำนะ
แม่เนี่ยต้องเอามันให้หนักนะ
วันนี้ผมก็ได้มีการพูดออกไปบอกว่าเออแบบ

เอาจริงนะมดดำชาว

คือพ่อเลี้ยงเนี่ยตีลูกเลี้ยง

สมองล้าวแตกตายก็มี

บางคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เนี่ย

เพราะสามีใหม่ แทบจะทุกครั้งเลยคือเพราะฉะนั้น

ผมว่าขอเถอะถ้าเกิดว่าต้องการจะมีสามีใหม่นะ

คือคุณต้องดูแลเขาให้ดี

ในมุมผมนะผัวมึงเนี่ยหาเมื่อไหร่ก็ได้
แต่ลูกเนี่ยที่เกิดจากในไส้คุณเนี่ย คุณหาไม่ได้นะ
กว่าจะได้มาแต่ละคนบางคนเขาไม่มีเลยนะ ใช่
ถูกป่ะ ผัวเนี่ยหาเมื่อไหร่ก็ได้ ถูกพี่หนุ่ม

คุณมีอวัยวะเพศที่แบบผู้ชายมันก็ต้องแบบอยู่กับคุณ

อย่าไปคิดว่าแบบต้องปกป้องผัวใหม่แล้วลูกตายแบบนี้

มันโหดอะจิตใจมันแบบเกินไปอะพี่

แต่สุดท้ายผมว่าตำรวจก็ต้องมีการสืบอะ

มีอยู่แถวรามอินทราหรือแถวสอนบางเขนอะ

ถ้าผมจำไม่ผิดอันนั้นพ่อเลี้ยงเหมือนกัน

แล้วสมองเลือดออกในสมองแล้วตายอะ

ฉันเห็นตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วเออตายแล้วแบบให้สัมภาษณ์
ติดใจสิยายเขาติดใจก็
อย่างแรกที่น้ามาถึงปุ๊บเขาตบหน้าแม่เลยอะ
ผมเป็นในที่ผมเห็นภาพจริงแล้วไง

ผมเห็นภาพจริงบาดแผลเนี่ยมันแบบ

ผมเห็นสภาพหมดเลยอะ

แผลเผลอตรงผมเห็นหมดเลยคือมันแบบ
ใช่พี่เอาสายไฟหวดนี่โคตรเจ็บเลยนะบอกเลย

อ่าฮะ โอ้โห อยากจะเกือบจะหลุดคำว่าตัวเฮียออกมา ครับผม
เมื่อวันนี้พี่เห็นพี่หนุ่มอ่านพี่หนุ่มขึ้นมากอะบอกเลย
พี่หมวยต้องดึงลงมาบอกว่าพี่หนุ่มเบาใช่อือฮึ
คือมันแบบคือผมมาเพิ่งสัมภาษณ์กับไอ้แจ๊คไปเองนะ เออไอ้ไอ้ อ่าฮะ
ไอ้แจ็คขอคุยอะไรของมันอะ ผมเขามันก็ถามผมนะ อ่าฮะ
ผมไม่ชอบอ่านข่าวอะไรที่สุดอืมผมก็เพิ่งจะบอกว่าผมไม่ชอบอ่านข่าว
เด็กถูกทำร้ายอืมไม่ว่าจะถูกข่มขืนถูกตีถูกทารุณกรรม
ผมไม่ชอบอืมไม่ใช่ว่าผมมีลูกนะแต่ผมเป็นคนที่แบบ
ผมไม่ชอบเห็นข่าวแบบนี้ตั้งแต่ผมสมัยก่อนผมก็ไม่ชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึก หดหูใจพี่ ก่อนมีลูกผมก็ไม่ชอบข่าวแบบนี้ มันหดหูใจ
เพราะผมรู้สึกว่าเด็กมันไม่มีทางสู้ไง เด็กไม่มีทางสู้
เด็กมันเหมือนมันกำลังโตมันไม่มีทางสู้อะ
แล้วชีวิตเขาอะบอกตรงนะโตขึ้นมาเขาอาจจะดีกับมึงด้วย
ไอ้คนที่ไปทำเนี่ย เออ จริง ตอนอยู่ในบ้านอะ
เวลาลูกร้องไห้หรือแบบเด็กมันนี่ไงผมก็ไม่เข้าใจว่า
เขาไม่ได้ไม่ได้ยินเหรอ แม่ได้ยินอยู่แล้วยังไง
ก็แม่พูดออกมาดูสิแม่บอกว่าไงไม่ได้ติดใจอะไรถูกไง
ก็คือแม่เข้าข้างผัวใหม่เอาง่าย เอาง่ายโทรตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งก็
ผัวเมาด้วยนะ อ๋อใช่ไง แม่ใจไม่ใจไม่ขาดเหรอแม่น้องได้ยินเสียงลูกร้องขนาดนั้น ก็คือด้วยความ

มากจนไม่สนลูกแล้วไง เข้าข้างจนไม่สนลูกแล้วอะ นั่นแหละฉันอ่านข่าวที่จริงข่าวนี้มีแต่
เมื่อวานรู้สึกโกรธแบบแล้วเด็กอะเอาจริงนะคนสามสิบกว่าเราก็เข้าสู่กลางคนกันแล้วอะ

เขายังมีอนาคตที่แบบว่าคนนี้อาจจะมีประโยชน์ต่อประเทศชาติมากกว่า
กว่าไอ้คนที่ทำอะ จริงๆเพราะบางคนอะไอ้ถูกแล้วดู

เสพยากินเหล้าเมา

เสร็จแล้วก็มาตีเด็กตีลูกจนกระทั่งตาย

ดีนะไม่ถึงเพื่อนถ้าอยู่กับเพื่อนเพื่อนโดนด้วย
ที่พักนะ อ่า จับได้เรียบร้อย ก็ใช่ไง เนี่ยดูดิ วันนี้ พอแล้ว
ขอให้ลงโทษถึงที่สุดแล้วกัน นี่จืดขึ้นหัวเลยเนี่ย
ที่ใช่ดึงลงมาหน่อยพี่หนุ่มฮะ ท่านผู้ชมฮะวันนี้ผู้ติดเชื้อ
โควิดเนี่ยต้องเรียกได้ว่า ต่ำ ต่ำก็ยังหมื่นอะแต่แบบว่า
มันก็ยังผู้เสียชีวิตได้ต่ำอย่างต่อเนื่องเพราะว่าผู้เสียชีวิต
วันนี้นะฮะอยู่ที่เจ็ดสิบสามคนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกกัน
นิดนึงเกี่ยวกับว่าเด็กเด็กอายุสิบสองถึงสิบหกปีเนี่ย
สามารถฉีดไฟเซอร์บวกไฟเซอร์ได้ ถูก เปิดเทอม ครับ
เพราะเราจะเปิดเทอมกันหนึ่งพฤศจิกายนใช่ไหมฮะหลังคณะอนุกรรมการ
สร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคมีมติให้สามารถฉีดได้เนี่ย

อันนี้คือถ้าสมมุติเด็กสมัครใจกันเนี่ยก็สามารถฉีดได้
แล้วก็จริงแล้วถ้าเด็กฉีดว่าโอเคจะฉีด
ผู้ปกครองให้ฉีดก็สามารถฉีดได้
อันนี้คือความสมัครใจของผู้ปกครองแล้วก็เด็กนะครับ
ซึ่งทั่วโลกมีการฉีดให้กับเด็กแล้วเนี่ย

ส่วนข้อกังวลเรื่องอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนั้น
ทางคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกัน
เขาชี้แจงว่าเกิดขึ้นได้น้อยมากแล้วก็รักษาได้เร็ว
เร็วนี่คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเกิดขึ้นจริง
ส่วนมากจะเกิดขึ้นในเข็มที่สองนะฮะในเด็กอายุแบบว่า
ผู้ชายอายุสิบสองผู้ชายด้วยนะสิบสองถึงสิบหกแรม
เกิดขึ้นได้น้อยมากในระดับที่ไม่กี่ลายต่อล้านคนเนี่ย

แล้วก็เด็กที่ทำให้เกิดอาการอักเสบทั่วร่างกายเนี่ย
เขาบอกรวมถึงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยมันน้อยจริง

แต่เทียบแล้วคืออัตราส่วนมัน

แล้วก็เด็กเนี่ยด้วยความภูมิคุ้มกันของเด็กจะดีกว่าเรา

เขาบอกว่าเวลาฟื้นตัวน่ะ
มันฟื้นตัวรวดเร็วถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ

มีฮะแต่เด็กเหล่านี้เขาจะฟื้นตัวได้เร็วจริง
ขณะเดียวกันโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีนายธนกรวันบุญวังบุญคงชนะเนี่ยนะ
กล่าวว่าขอบคุณครับแซคแอฟรอนนักแสดงระดับโลกเนี่ย
โพสต์ภาพทะเลภูเก็ตผ่านอินสตราแกรมส่วนตัว
ซึ่งเขามีผู้ติดตามกว่าสี่สิบเก้าล้านคนนะครับ

โดยการสำรวจบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย
เมืองที่เหมาะแก่การทำงานและพักผ่อนมากที่สุด
เนื่องจากมีค่าครองชีพที่ไม่แพงนะครับ
วันนี้นายกประยุทธ์จันโอชา

ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด
เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับนักท่องเที่ยว
วันนี้ยังไม่ทันจะเปิดเต็มตัวรู้สึกว่า
เชียงใหม่ยอดขึ้นสูง เราสังเกตดีๆนะต่างจังหวัดยอดขึ้นสูงหมดเลย อ่าฮะ
มีปิดภูทับเบิกภูทับเบิกก็ภูทับเบิกปิดเลย
ปิดเลยเพราะว่ามีคลัสเตอร์สามร้อยคน

หอมกงหอมแก้ม สองคนน่ะ คือมัน อ๋อลูกสาวถึงหนีไป
มันไม่รู้จะพูดยังไง

มันไม่ได้อินหรอกคือผมบอกตรงคือ มันรับไม่ได้จริงอะ
คือมันมันเห็นแล้วมันแบบหุ้ยทำไมแบบแล้วเราเห็นสภาพศพน้องจริงจริงไงอืม
คือมันมันไม่ใช่เห็นแบบเบลออะมันโอ้โหมันเห็นแล้วมันแบบ เราเรานึกถึงลูกเราอะ ครับ
ว่าถ้าลูกเราโดนแบบนั้นนั่งจะเป็นไงวะอะไรอย่างเงี้ย หลับไปแล้วปลุกขึ้นมาอีก
ให้กินฉี่ แล้วแม่งเตะ แล้วมันบอกมันเตะแค่ทีเดียวนะมันบอกมันเตะแค่ทีเดียวนะ ให้กินฉี่ แล้วก็เตะเขาจน
เตะจนตายมันจะไปเตะทีเดียวได้ไง มันบอกมันพูดมันอ้างอย่างนั้นกับตำรวจเตะทีเดียว
เออแต่บอกเลยจะครึ่งทีมึงก็ทำไม่ได้แค่สายรัดข้อมือก็รู้
ก็ไม่ใช่ลูกมึงด้วยนะ ใช่ น้ำหนักตัวเจอสายรัดข้อมือไปก็กินเนื้อเนี่ยโหนี่
เด็กแปดขวบมึงเขาจะมาสู้เลยมึงได้ ก็ใช่ไงคือฟังแล้วแบบมันแหมคือ คือถ้าผมอยู่ในตรงที่ที่เขารุมประชาทัณฑ์กันนะ
ปกป้องลูกแต่ทำไมฉันไม่เข้าใจว่าแม่ไม่ปกป้องเลยอันนี้คือคำถามที่ตั้งคำถาม
แต่รักผัวไงอ่าก็มีเออแต่ว่าแต่ว่าไอ้กรณีที่พ่อเลี้ยงที่ดีเขาก็มีนะ
อ่าฮะ ไม่ได้ไปเหมารวมว่าเดี๋ยวพ่อเลี้ยงที่แบบเป็นพ่อที่แบบมา
แต่งงานกับแม่ใหม่แล้วไปทำ แล้วจะเป็นแบบนี้ทุกคนไม่ใช่
อย่างนี้ทุกคน ที่ดีก็มี แต่ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ได้ ครับผม อ่าฮะ
มีแค่เฉพาะพ่อเลี้ยงนะบางทีแม่เลี้ยงก็มีอ่าอ่าถูกป่ะแต่นี่
เรื่องมันมันมันอาจจะดูน้อยกว่าคนที่เป็นพ่อเลี้ยงที่กระทำ
เด็ก อืมครับผมอ่านะฮะ แข็งแรงและจริงจังนะพี่เนาะ โอ้โห มันก็ต้อง
คือแม่เนี่ยน่าจะต้องมีความผิดผมว่า ผมดูทรงแล้วยังไง อืม
แม่ต้องมีความผิดเรื่องเนี้ยอาจจะมีส่วนรู้ร่วมแบบว่าส่วนรู้
รู้เห็น ก็ไม่รู้ตำรวจต้องไปสืบดีดีแต่ผมว่ามันแปลก
อยู่ในบ้านเดียวกันแต่ว่า จะบอกไม่ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้เออมันไม่
มันก็คงจะไม่ใช่หรือถ้าแม่จะมาอ้างว่า
กลัวถ้าเกิดว่าไปห้ามเดี๋ยวเด็กจะถูกทำมากกว่านั้น
มันก็คงไม่ใช่คุณมีวิธีอื่นเยอะแยะมากมายในการทำ
ครับ อย่างมดดำถูกกระทืบอย่างเงี้ยผมบอกว่าผมไม่กล้าผมกลัว
ผมกลัวเดี๋ยวเขากระทืบมดดำหนักกว่านั้น ไม่หนุ่มฉันไม่กลัว
ฉันกลัวเธอกระทืบฉันซ้ำหนุ่มอย่างอื่นฉันไม่กลัว
เพราะฉันมีคนดูแลฉันเยอะแต่ฉันกลัวเธอกระทืบฉันซ้ำหนุ่ม
อะถูกป่ะพูดตรงๆอะมดดำถูกกระทืบอย่างเงี้ยผม
มานั่งพูดเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยผมไม่กล้าห้ามถ้าห้ามเดี๋ยวมดดำจะ
โดนหนัก ผมก็ทำไม่ได้ สองทางที่ผมต้องทำคือหนึ่ง อ่า อืม
เอาแรงหนัก ให้เอามดดำหนักๆหน่อย ด้วยเหตุและผลมันฟัง ถูกต้องต้อง
แต่ฉันกลัวโดนกระทืบเธอกระทืบซ้ำ ไม่หรอก
แต่จริงแล้วมันมีหลายวิธีในการที่คุณจะหยุดน่ะ
ไม่หนักเหรอวะ คือถ้าสมมุติจะช่วยอะตอน
อันนี้คิดเองนะตอนมันเมาแล้วมันนอนไปเข้าไปนอนถึงสว่าง

สมมุติว่าตอนระหว่างมันตีอยู่ไม่กล้าทำอะไร

แค่มาตัดเชือกแล้วพาลูกหนีมันจะยากเหรอ

สาวมือตัดเชือกช่างโรยตัว

จำได้ เจอตัวแล้วใช่ไหม เพ่นไปอยู่กับญาติครับตอนนี้ เจอตัวแล้วครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวฮะ
น้ำยาอนามัยมิสทีนผ่านการรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญ

เรื่องราวของสาวมือตัดเชือกช่างโรยตัวครับคุณผู้ชมครับ

ช่างรับมีบาดแผลในใจทำงานไปก็กลัวไปนะครับ
จากกรณีที่ช่างทาสีสองคนได้โรยตัวเพื่อซ่อมแซมอาคาร
แต่กลับถูกสาวมือดีชั้น๒๑
ยื่นมือออกมาตัดเชือกครับซึ่งช่างเนี่ยก็เห็นมือที่ยื่นออกมาตัดนะครับ
แล้วก็ได้ขอความช่วยเหลือจากชั้นยี่สิบหกฮะต่อมาตำรวจได้รวบรวมพยาหลักฐานนะครับ
ดำเนินคดีในข้อหาทำให้เสียทรัพย์แล้วก็พยายามฆ่าครับ
ซึ่งหญิงต้องสงสัยเนี่ยก็ได้เข้าให้ปากคำแล้วก็ปฏิเสธไปนะครับ
ล่าสุดครับพันตำรวจเอกพงจักรนะครับผมปรีชาการุณพงศ์นะครับ
ภูมิกับสพปะเก็ตนะฮะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ
โดยมีหัวหน้าหัวหน้างานนายจ้างแล้วก็ช่างทาสีสองคนครับ
จำลองเหตุการณ์การโรยตัวการทำงานซึ่งทางในอ่าทางในสองเนี่ย
ก็คือเป็นช่างทาสีเผยว่าตนเนี่ยไม่อยากจำลองสถานการณ์ครับ
เพราะว่าส่วนตัวตอนนี้ยังกลัวอยู่เลยฮะ
แต่เมื่อตำรวจอยากให้ทำตัวเองก็ต้องทำครับ
ส่วนพ่อแม่ที่บ้านเนี่ยเมื่อรู้ข่าวก็เตือนให้ทำงานอย่างระมัดระวัง
จากนี้เนี่ยก็ยังทำงานด้านนี้อยู่นะครับเพราะว่ายึดอาชีพนี้มาหลายปีแล้ว
ด้านตำรวจก็กล่าวว่าจากการรวบรวมพยาหลักฐานต่างเนี่ย
มั่นใจว่าจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องสงสัยได้
ส่วนผลดินเอนั้นออกแล้วนะครับแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้
แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าญาติของหญิงรายนี้เนี่ย
มารับตัวไปอยู่ที่อื่นแล้วตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวแล้วก็ออกหมายเรียกอยู่นะฮะ นะครับ
นะครับผมคอนโดรู้สึกว่าประมาณสามสิบกว่าชั้นนะฮะ
แล้วดูสิเขาได้เงินค่าค่าทำมาวันละกี่ร้อยบาท แปดร้อยบาท แล้วเขาก็พูดว่า แปดร้อย แปดร้อย
หรือเปล่าที่เขามาสัมภาษณ์อะน่าสงสารมากว่าต่อให้เขามีประกันเขามีสวัสดิการ
เขาไม่สามารถเลือกงานได้เขาก็ต้องทำอย่างนี้ทุก

ผมผมว่าผมจะอ่านไปนะ
เจ้าของบ้านขนลุกปลอกหมอ

ขอรายงานสภาพอากาศกรุงเทพของเราปลอดภัย
อยู่ที่เชียงใหม่
เชียงรายเชียงดาวเขาบอกอากาศกำลังหนาวเลยถูกต้องไหมล่ะ
อ่าใช่ ซึ่งวันนี้ฝุ่นมากที่สุดอยู่ที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ปลาไปสองร้อยสิบนะฮะ อ่าฮะ คนเที่ยวเยอะไงแม่เดี๋ยวหยุดยาวไง
เปิดมานึกว่าหมอก อืม อืมเรียบร้อยฝุ่น นะฮะ แล้วก็อันดับสองเนี่ย
อยู่สมุทรประการนะฮะที่สมุทรพระสมุทรเจดี ครับ
กรุงเทพมาอยู่อันดับสามวังทองหลังอยู่อันดับสี่ภาษีเจริญอยู่อันดับห้า
บางกะปิอยู่อันดับหกนะฮะเจ็ดคลองศาลแปดลาดกระบัง
เก้าองครักษ์นครนายกและสิบบางบอน เพราะฉะนั้นอันนี้คือค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยอืม
โอเคจุดที่สีแดงก็คืออันตรายต่อชีวิตถูกต้องไหมฮะแต่เชียงใหม่ตอนนี้คืออันตรายจริง
อืม ถ้าสมมุติจะพูดจริงเนี่ยอย่างที่เมื่อวานที่คุณหนุ่มอธิบายว่าหน้ากากที่เราใช้ทั่วไป
ไม่ได้กัน พี เอ็ม สองจุดห้านะฮะมันจะต้องเป็น หน้ากากของเกาหลีบ้างล่ะ
จะต้องเป็นหน้ากากที่มันกันฝุ่นได้จริงจริงอืมเพราะฉะนั้นมันก็มีผลที่เขาบอกว่าเฮ้ย
ยิ่งหายใจไปเยอะยิ่งตายเร็วอะ แต่เชียงดาวมีแต่ป่านะแม่มันไม่
มันทำไมมาอยู่ตรงนั้นล่ะแม่ ความกดอากาศมันต่ำไง
มันก็เลยอากาศมันก็เลยไม่หมุนไปไหนก็อยู่ ถ้าความกดอากาศต่ำมันก็ไม่มีลมถูกต้องไหม
เย็นไหมเย็นถ้างั้นเกาหลีเกาหลีเราไปเนี่ยหนาวกันเลย

ถ้าสมมุติว่ามันมีลมมันก็ยังพัดฝุ่นไป
สมมุติถ้าเกิดฝนตกมันก็พาลงพื้นถูกไหมแม่?

คนก็ไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยเชียงดาวกันเต๊ะ
ซึ่งวันนี้นะฮะอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ
กระทรวงทรัพยากรก็เปิดเผยว่ามีการตรวจสอบข้อมูลคุณภาพของอากาศเนี่ย
ทั้งจากสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของคอพแล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ
พบว่าพื้นที่ภาคเหนือแปลกว่าพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยมีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน
โดยคุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีฟ้ากับสีเขียว
คุณภาพอากาศดีมากถึงดี

คุณภาพอากาศอยู่ในระดับสีแดง

อยู่ในระดับสีฟ้ากับสีเขียว

แต่ขณะเดียวกันเราไปดูจากแอปพลิเคชัน
เราก็ต้องเชื่ออธิบดีสิเราไปเชื่อแอปพลิเคชันได้ไงอะ

แอปพลิ

หายใจและสะดวกจมูกปลอดปลอดภัย

แอปพลิเคชันเขาบอกว่าอยู่สีแดงเลย

เกิดความบกพร่องของเครื่องมือหรือเปล่า

จะนำหน่วยตรวจวัดคุณภาพอากาศไปติดตั้งเพิ่มที่บริเวณอำเภอเชียงดาว
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคุณภาพอากาศมีแนวโน้มสูงขึ้น
เนื่องจากสภาพอากาศมันนิ่ง โดยตามคาดว่าสถานการณ์เนี่ยจะดีขึ้น
อดทนอีกสามวัน แองจี้มีคำถามอะไร อืมนะครับ
ก็งงแม่ว่าเราตกลงเครื่องมือหรือว่า แต่เครื่องมือมันเรียลไทม์นะนี่ อ่าฮะ ก็ไม่รู้
สมมุติถ้าเกิดเราไปเช็คตอนนี้ก็อีกตอนสามโมงกับตอนหกโมงก็ไม่เหมือนกันนะแม่ อ่าใช่
แต่เขาก็บอกว่าโอเคถ้าสมมุติวันนี้ทางท่านอธิบดีเขาบอกมันดูดสีฟ้าสีเขียวคุณภาพอากาศดีอะใช่ไหม

มีหลายแอป มีหลายแอปนะยังไงก็แอปใส่หน้ากากไว้ก่อนแล้วกันนะ

น่ากลัวมากนี่นะฮะที่เว็บไซต์ Daily Star นะครับ
ก็เผยรายงานเหตุการณ์ประหลาดชวนขนหัวลุกครับคุณผู้ชมครับ
จากกล้องวงจรปิดโดยพบว่ามันมีพลังบางอย่างนะฮะมาถอดปลอกคอสุนัขที่
เลี้ยงเอาไว้เนี่ยให้หลุดออกมาเอง ชาวบ้านก็เชื่อว่าไอ้ที่มาถอดออกนั่นน่ะ อืม
มันคือผีอืมลองดูหน่อยดูนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย เออเฮ้ยหมารู้สึกด้วยอะ เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไรวะ เฮ้ยอยู่ดีถอดออกมาเฉยเลยอะดูดิ
เหมือนมีคนจับถอดอะพี่ หมาถึงกับสะดุ้งอะ ใช่
หรือว่าหมาอ้วนขึ้นวะ ไม่ใช่ มันจะต้องเห็น
หมามันเห็นเหรอหรือว่าไม่หมามันรู้สึกไง
ไม่หรือเป็นไปได้ไหมว่าสร้อยอะไม่ใช่ไอ้ปลอกคออะ มันรัด
มันอาจไม่ใช่มันอาจจะแบบคลายอยู่แล้ว
แล้วหมามันอาจจะมันอาจจะโดนยุงกัดแล้วมันก็ตกใจ
แล้วก็สะบัด ถ้าสมมุติหนุ่มจิตใจได้เหมือน โอ้โหหมาโดน

เขาบอกอย่างนี้ภายหลังที่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะ

เขาบอกมีคนไปชมเนี่ยนะฮะประมาณสิบกว่าล้านวิว
กดถูกใจไปล้านสองแสนครั้งนะครับ
พร้อมทั้งมีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นมากมาย
ทั้งมีทั้งที่เชื่อแล้วก็ไม่เชื่อ
แล้วก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าปลอกคอสุนัขน่าจะไปเกี่ยวกับกรง

จนมันทำให้หลุดเนี่ยมันหลุดออกมาเพราะไปเกี่ยวกับกรง

เพราะว่ามันหมาก็อยู่กลางตรงกลางแต่ตัวหมาโยนเข้าเลยนะแม่อืมมันตัวหมาโยนเข้าเลยนะแม่

ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่นึกว่ามันไปเกี่ยวตรงนั้นปะอืมแต่นึกว่ามันไปเกี่ยวตรงนั้นปะ
แบบว่าไปไม่รู้อะ
ทีดูอีกทีดิ ตอนยกตัวขึ้นไปฮะมด น่าดูดีๆมันอาจจะเกี่ยว
เปล่าวะ นั่นน่ะ เนี่ยมันหลุดอยู่แล้วหรือเปล่า ไม่ผมว่าปลอกคอมัน มันมันหลุดอยู่แล้ว มันหลวม
มันคลายแล้ว อ่าฮะ เออมันเหมือนมันอ้าอยู่แล้วอะ แล้วมันอาจจะหมามันอาจจะแบบว่าเหมือนแบบมันก็มีอารมณ์ของมันอะไรแบบนี้ที่มันตกใจหรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรไปโดนมันหรือยุงไปกัดหรืออะไรมันมีอารมณ์แบบนี้นะ หรือแบบบางทีหมาหมาบ้านผมบางทีแบบมันเหมือนมีตัวไรตัวอะไรไปกัดมันหรือเห็บอะไรอย่างเงี้ย มันก็ตกใจมันก็อะไรของมันเหมือนกันนะเคือ ตกใจไปเอง อืม เห็บเห็บอ่า อ๋อสรุปแล้วยุงกัดนะ ออหมาผมนี่สะดุ้งตลอดนะ จริง โอ้ พี่หนุ่มไม่อาบน้ำให้หมา
ผมก็ไม่รู้ไง อืม เนี่ยฮะ อะ

เมื่อก่อนหมานอนกับนาง

แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หมาไปไหนมาหาหัวเน่าเป็นไง

กับหมา อ๋อเหรอ เขาเปิดห้องนอนอย่างดี
ฉันเคยตีเพราะฉันไม่ถูกกับอีจอมพล

หนุ่มหายไปจากกองถ่ายบอกเอาข้าวไปให้จอมพล

ถ่ายให้จบก่อนแล้วค่อยไปหาหมา

หนุ่มเอาคุยจบก่อน

จอมพลมัน น่ารัก เออ มันอยากกิน มะม่วง หมาบ้าอะไร

หมาจะกินมะม่วงฉันก็บอกหนูแล้วจะรีบ

จอมพลจอมทัพลูกขุนพวกนี้อยู่หมด

พออยู่ในบ้านเสร็จปุ๊บพอมีจอมพลมาใช่ไหม

ถ้างั้นเดี๋ยวกลางวันก็เอาแยกออกไปข้างนอกนะ

แล้วกลางคืนก็กลับมาก็อยู่ในบ้านกันนะ

มันก็แล้วมันก็ลงไปนอน

ตอนนี้เราคุยเรื่องหมาไปเนี่ยไม่มีเวลาอ่านข่าวเบรกอื่นแล้วเนอะ
โอเคเบรกก่อนฮะ
ที่จริงแล้วมีข่าวมา
มีปัญหากันนะครับพลอยธนากับเธอเธอเธอระวีใช่ไหม
เธอระวีซึ่งก่อนหน้านี้คุณออยเขาออกมาโพสต์

แม้ว่าไม่มีเหตุผลที่จะทำมันแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคมากมาย
แม้ว่าจะถูกตำหนิลองทำตามหัวใจของคุณ
ว่าชีวิตแบบไหนที่คุณต้องการและสุดท้ายก็จะได้สิ่งที่เป็นคุณ
ครับผม นะฮะก็ลงก็แค่เคลื่อนไหว เหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรมัน
กลับทบทวนถอยห่างออกไป แต่แต่แต่แต่ออยเขาก็ลงดีนะก็ลงไว้ดีนะเขาบอกว่าคือชีวิตคนเรามันไม่ได้เหมือนในนิยายที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องแบบมีความสุขเสมอไปอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าเกิดว่ามันมันสามารถที่จะมองมุมเดียวกันได้เนี่ยมันก็
มาคุยกันใหม่ได้ อ่าฮะนะฮะเหมือนแยกมาตั้งหลักกันก่อน นะครับอืมนะ
ก็มาถ่ายหนังที่เมืองไทยนะครับก็เขาไปไหนมาไหน
ล่าสุดเนี่ยนะฮะรัสเซโคก็ไปทานนะฮะ ร้านเจ๊ไฝ
อืมอ่าแล้วก็ถ่ายรูปมาลงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ลงเสาชิงช้า
อ่ามีเสาชิงช้ามีอะไรนะครับแล้วก็มีอะไรนะสายไฟใช่ไหม
ที่เขาว่านะ ใช่แล้วก่อนหน้าเจ๊ไฝนี้ก็คือไปเจอเพื่อนใหม่พี่
นี่เจ๊ไฝนะครับอย่าคิดว่าเป็นไอ้มดแดงหรืออะไรไม่ได้นะฮะ นะครับ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้คิวยังแน่นอยู่เปล่าเนาะ แน่นมาก
แน่นมากแองจี้ เจ๊ไฝนี่ผมกินตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยนะ
จริงจริงตั้งแต่เด็กเลยอะ ราคาเป็นแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยไหมพี่หนุ่ม
เป็นอย่างนี้ผมไปกินตั้งแต่สมัยก่อนโอ้โหมันรัดหน้าเลยว่ามันจานทิ้งแบบ
โอ้โหสองสามร้อยเมื่อก่อนนี้นะเดี๋ยวนี้แพงขึ้นไปอีกว่าผมรู้
ห้าร้อยห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย ทะเลห้าร้อย
ถ้าไข่เจียวมันก็เก้าร้อย แพงมาก ไม่แต่ว่าเขาก็มีการันตีใช่ไหม ไม่เหมือนจะไม่มีห้าแล้วนะสตาร์ท
อ่าฮะ มิชลินมิชลินมิชลินไกด์ มีการันตีเป็นอะไรนะ แต่จริงๆไข่เจียวเขา
ที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่า ราดหน้าก็ราดหน้าอีกอย่างราด อ่าถูกใช่นะฮะ
แต่น่ารักนะเจ๊ไฝผมบอกให้ น่าโดน
จนทุกวันนี้แกก็ยังนั่งทำของแกอยู่อย่างนั้นแต่ก็ต้องอย่าไป
แต่เขาชอบอย่างนะอภิมหาเศรษฐีอะไรก็นั่งเท่ากันหมด
แล้วก็ต้องนั่งรอเหมือนกันหมด
ถูกต้อง ต่อคิวเป็นชั่วโมงอะมดด้านหน้าร้านอะใช่ก็ ต้อง รอเพราะแกจะต้องนั่งทอด
อยากจะขอแว่นแกซะเลยอยากเหมือนกับแกจะเล่นสกีอยู่อย่างนั้น
ทุกวันนี้แกก็ยังต้องทำเองทุกเมนูนะเธอก ล้องจับไปนู่นนี่

ลาเซลโค นั่นน่ะนี่เห็นไหมเหมือนนางเล่นสกีอยู่กับรัสเซลโค
แล้วก็จังหวะ รถรถมือแกก็จะมาจากเนี้ยจาก ตรงนี้นะฮะนะครับผมพ่อมันจะใช่เนี่ย
เอ้าพักสักครู่นะฮะวันนี้เวลาน้อยเดี๋ยวอุ๋ยคำก็จะว่า

ไปดูภาพที่ทำให้คุณพระดำนี่โอ้โหสยิวกิ้ว

พี่หนุ่มเขาอายุเท่ามากมากกว่าพี่หนุ่มป่ะ

อายุทำอะไรแกไม่ได้เลยห้าสิบกว่าแล้วนะครับ

นี่นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ โอ้โหดูฮะแม่ลีนเลยครับ
ชุดว่ายน้ำแบบสี่ยอดกุมาร เห็นไหมล่ะ ตรีคาจักสังเห็นไหมล่ะ
มาครบเออมาครบเลยตีคาถาจักษา
โอ้โห นะฮะ พี่อุ๋ยคำของเรา

พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่หลังครบทรงชาตินะครับสวัสดีครับ

สดใหม่ให้เยอะ